เป็นแรปเปอร์แถวหน้าของเมืองไทยเลย
ก็เลยขอจัดเต็มใช้เวลาสามปีทำสิบแปดเพลงในอัลบั้มชุดแรกนะคะ
รวมไปถึงเพลงกัญชาที่ร้องกับน้าแอดด้วย
ก็คือน้าแอดแสดงความคิดเห็นเรื่องของกัญชาเสรี
งานนี้ในฐานะศิลปินคนรุ่นใหม่เนาะ
โต้งเขาจะว่ายังไงไปฟังเรื่องนี้พร้อมกันจ้า
เป็นความเชื่อนะครับ มันเป็นอะไรที่เป็นความเชื่อมาตั้งแต่แบบโหกี่ร้อยกี่พันปีแล้ว บางประเทศก็กำลังศึกษาอยู่ ผมว่าถ้าเกิดว่ามันไปในทางที่ดีได้ มันก็จะช่วยเหลือคนช่วยเหลือมนุษย์ช่วยเหลือเศรษฐกิจได้หลาย ๆ อย่าง แต่ก็ต้อง
ให้ถูกที่ถูกทาง

เพราะฉะนั้นเรื่องอารมณ์ผมว่ามันก็น่าจะมีส่วนที่มันมีปฏิกิริยาอะไรสักอย่าง
เป็นเพลงให้กำลังใจชีวิตความเชื่อการดำเนินชีวิต
จริงมันอยู่ที่ความคิดว่าเราจะเดินทางไหน
อย่างที่ต้องบอกอยู่ที่ความคิดของแต่ละคนละกัน